เพราะว่าช่วงตลอดกินวันนี้จะพาไปกินกันแบบจุใจเลยนะคะ
ใครที่เป็นสายหอยทอดเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาด
เพราะว่าวันนี้พาไปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ตลาดย้อนยุคนครชุมจังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่เขาบอกว่าหอยสดหอยใหญ่อร่อยเด็ดถึงใจเด็กไทยทุกคน

แม่ค้าหอยทอดเนี่ยโอ้ดูลีลาชุดเชิดเขาแบบไม่ธรรมดานะ
เขาบอกว่าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในช่วงต้นเดือน
จะมาขายหอยทอดอยู่ในตลาดย้อนยุคนครชุมแห่งนี้
ส่วนวันอื่นค่ะก็จะขายอยู่หน้าหมู่บ้าน
บริเวณสามแยกตลาดนครชุมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้เท่าไหร่นัก
โดยหอยทอดร้านนี้ทุกกล่องและทุกจาน
เขาจะเน้นเรื่องความอร่อยและวัตถุดิบที่ต้องสดใหม่ทุกวัน

มาเยอะใช่ไหมเนี่ยฮะ ใช่แล้วค่ะ ทุกครั้งต้องมีหอยค่ะ หอยนี่ตัวใหญ่ไหมครับพี่ ก็เป็นช่วงค่ะ เป็นช่วงหน้าๆนะ พี่ก็ตอบไม่ได้ว่าใหญ่ช่วงไหนอะค่ะ แต่รับรองสดค่ะ ที่จะเน้นเหมือนเราใส่
ใจนะคะ ทุกกล่องทุกคำมันต้องมีหอยค่ะ แล้วก็น้ำมันหมูสดทุกวันหอยก็สดทุกวันค่ะ
สะอาดทุกวันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยของหอยทอดร้านนี้

ถั่วงอกผัดนั่นเองและน้ำจิ้มเนี่ยคือทีเด็ดน้ำจิ้มหอยทอดเนี่ยจะเป็นตัวชูโรง
หอยทอดจะอร่อยหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าร้านนี้ปรุงสูตรเฉพาะเท่านั้น
เป็นแบบสูตรแบบ รับรองเลยว่าเด็ดแน่นอนนะคะส่วนราคาขายก็อยู่ที่กล่องละ สูตรเด็ดเคล็ดลับ
บาทถือว่าคุ้มค่านะอิ่มอร่อยราคาย่อมเยาว์สบายกระเป๋าด้วย
แต่ละวันก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
ยอดขายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าวันละสองร้อย

จักรแร้เปียกค่ะดิฉันว่าคือแบบคนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรเขามีที่ซับจักรแล

ใครสนใจอยากจะไปทานหอยทอดอร่อยร้านนี้ก็ไปกันได้นะคะ

ตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
มีของอร่อยเยอะมากเลยเรานำเสนอมาหลายอย่างแล้ว